มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกก่อนค่ะคุณผู้ชม
หนุ่มยี่สิบสี่ปีมากับเพื่อนรวมสามคนขับรถกระบะมาจอดหน้าบ้านของชาวบ้าน

ใครชื่อบอยบอยออกมาเจ้าของบ้านค่ะนั่งคุยกันอยู่กับเพื่อนบ้านอยู่หน้าบ้าน
ตะโกนบอกไม่มีอะบอยไม่มีปลีเข้าไปทำร้ายเขาเลยค่ะ
ไม่ใช่บอยด้วย ไม่ใช่บอยด้วยคุณผู้ชมดูคลิปกันหน่อยค่ะ

น้องโอมอย่าลืมปิดหูนะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายไม่รอดนะคะ
ตำรวจสพบ้านนาจับกลุ่มไว้ได้ในที่สุด
แล้วรู้ไหมคุณไปตรวจสอบในตัวพบอะไร
ยาเหรอ ยาเสพติด นั่นไง จบค่ะคุณผู้ชม
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์ด้วยตีสองของคืนที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา
ที่บ้านหลังนี้แหละค่ะอยู่ในพื้นที่หมู่ที่หก
ตำบลป่าขะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกสุดท้ายตำรวจควบคุมตัวได้นะคะ
สามคนที่มาบุกบ้านชาวบ้านแบบนี้ประกอบด้วยคนแรกทันพิรุณแก้วใหญ่
หรือว่านายมายอายุ ยี่สิบสี่ ปี นายคมสรรสาสินหรือว่านายกอล์ฟอายุ ยี่สิบสี่ ปี
คนที่สามคือนายจตุรวิทย์หรืออามอยู่เริกอายุยี่สิบเก้าปี
คนที่สามนี่แหละหัวโจกค่ะทั้งหมดเป็นเพื่อนกันนะคะ
ตำรวจควบคุมตัวได้ไปตรวจสอบในกระเป๋ากางเกงหนึ่งในสามผู้ต้องหา
ปรากฏว่าพบไอซ์ซุกซ่อนอยู่ด้วยแต่ทั้งสามคนปฏิเสธว่าไม่ใช่ของผม
ไม่ใช่ของผมเดี๋ยวไปว่ากันในชั้นศาลนะคะ
ทีนี้ไปตรวจสอบเพิ่มเติมตำรวจสามารถยึดอาวุธมีดปลายแหลมความยาว ยี่สิบสอง นิ้ว
ไอซ์ สองจุดห้าห้า กรัมได้เพิ่มเติม
แล้วก็รถกระบะของกลุ่มผู้ต้องหาได้อีกหนึ่งคันนี้ค่ะมีดอันนี้แหละ
ทีนี้เราไปถามเจ้าของบ้านคุณเกดทิพย์
กลมกลางอายุสามสิบสามปีบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ตนเองกับสามีแล้วก็เพื่อนบ้าน
ซึ่งเป็นเพื่อนของสามีคุณวราวุฒิอายุสามสิบสี่ปี
นั่งคุยกันอยู่ในบ้านจู่หัวโจกค่ะ
นายจตุรวิทย์กับพวกรวมสามคนขับรถกระบะมาจอดที่หน้าบ้าน
แล้วตะโกนถามใครชื่อบอยใครชื่อบอย
จากนั้นค่ะตนเองก็เลยตอบกลับไปไม่มีแถวนี้ไม่มีคนชื่อบอย
ก็เลยทำให้นายจตุรวิทย์ไม่พอใจค่ะ
ทีนี้ปลีเข้าไปนะคะไปหยิบมีดมาหยิบมีดจากรถ
เงื้อจะฟันตัวเองคุณเกดทิพย์บอกนะคะ
จังหวะนั้นเพื่อนของสามีที่นั่งคุยกันอยู่วิ่งเข้ามาห้าม
ก็เลยถูกฟันรับเคาะแทนนะคะที่มือขวาจนได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้ตัวเองด้วยความกลัวก็เลยวิ่งเข้าไปในบ้าน
ซึ่งเป็นบ้านของญาติที่อยู่ใกล้กัน
แต่นายจตุวิทย์ถามว่าจบไหมไม่จบค่ะ
ตามไปนะคะจะใช้มีดฟันแต่ไปฟันถูกตู้กระจกเนี่ยค่ะ
ตู้นี้แหละจนตู้กระจกได้รับความเสียหายแบบนี้นะคะ
อยู่อยู่เขาขี่มาอย่างแรงเลยถอยมาอย่างแรงเลย
พวกหนูก็ตกกระจายหนูก็วิ่งออกมาดูกัน
เขาก็ถามหาใครไม่รู้บอกไม่มีหรอก
บอกไม่มีใครอยู่นี่หรอกกูไม่รู้กูไม่สนเขาก็บอกอย่างนี้
มีดมาไล่ฟันหนูแล้วก็ไปทุบกระจกในบ้านแตก

ไม่รู้หนูไม่เคยรู้จักเขาเลย
เจ้าของบ้านคุณเกดทิพย์ยืนยันว่า
ไม่เคยรู้จักกับทั้งสามคนมาก่อนนะคะ
น่าจะคลั่งยานั่นแหละน่าจะเมายานั่นแหละ

ในพื้นที่นะคะก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ หนึ่ง
ฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินเรื่องของเคอร์ฟิลล์
มียาเสพติดไว้ในครอบครองบุกรุกเคหสถานในยามวิการ
นี่ค่ะโอ้สักเต็มตัวแบบนี้นะ